จำได้ไหมว่าแซนเคยบอกครั้งแรกสุดเลยบอกไม่รู้โมตกน้ำตอนไหน
ไม่รู้โมตกน้ำตอนไหนครั้งแรกสุดเลย
เพราะตัวเองกำลังนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่เพลิน

ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวพูดกี่ครั้งต้องเหมือนกัน
คุณผู้ชมตัดสินใจเอาเองนะคะว่าคนคนนี้พูดหลายครั้ง
แล้วหลายครั้งมันเหมือนกันไหมนะคะไม่เป็นไรเอาเมื่อคืนละกัน
เอาล่าสุดนะคุณแซนวิสาพัฒน์ยืนยันว่า
การออกมาไลฟ์สดครั้งนี้อยากให้ฟังความจริงจากมุมของเธอบ้าง ครับ
แซนบอกว่าคือยืนยันเหมือนเดิม
คุณแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือจริงในขณะที่เธอกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ที่ท้ายเรือ
แตงโมก็มาเดินมาบอกว่าจะฉี่นะพร้อมกับนั่งลงไปแล้วจับที่ข้อเท้าของเธอ
จากนั้นในขณะที่คุณแตงโมกำลังจะลุกขึ้นคาดว่า ด้วยชุดที่ยาว
อาจจะเปียกน้ำแล้วก็มีน้ำหนักทำให้คุณแตงโมเสียหลัก
ซึ่งตัวเธอเองหมายถึงคุณแซนเนี่ยก็ถูกดึงเช่นเดียวกัน

เธอบอกว่าตอนนั้นเธอก็พยายามบอกแตงโมว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุกนะเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน
ในขณะที่ตัวเธอเองกำลังหันไปหาที่ยึดจับ
ที่กาบเรือ แล้วสุดท้ายแตงโมก็ตกน้ำ อ่าแต่ตอนแรกบอกว่าคุณแตงโมใช้มือสองข้างจับขาสองข้างไม่ใช่เหรอ แล้วไม่เห็นตอนนั้น
ได้คุยอะไรเพราะเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ไม่ใช่เหรอ เออ ค่ะ อ่าอะต่อ ตอนนั้น ตอนนั้นคุณแซนบอกว่าตกใจมากได้แต่ร้องแตงโมตกน้ำแตงโมตกน้ำครับเอาไปต่อไปต่อ
ไม่นานก็คือตอนที่จังหวะตกเนี่ยเรือมันแล่นไปข้างหน้าถูกไหมคะ
ไม่นานเธอบอกว่าเรือก็วกกลับมาในจุดที่เกิดเหตุ
แต่ไม่เห็นแตงโมแล้วไม่เห็นแม้แต่ร่องรอยสิ่งมีชีวิตในน้ำ
แม้แต่เสียงกรีดร้องของคุณแตงโมก็ไม่ได้ยิน ถ้าเธอเห็นตอน อืม
นั้นหรือได้ยินตอนนั้นเธอจะกระโดดลงไปช่วยแน่เดี๋ยวนะ
ทานโทษตอนที่เขาตกไปต่อหน้าต่อตาจังหวะนั้นทำไมไม่กระโดด
คืนเขาถามคำถามพรั่งพลูมาเยอะมากเลยแต่หลายคำถามคุณแซน

ส่วนที่หลายคนมองว่าเป็นเพื่อนประสาอะไร
เห็นเพื่อนตกน้ำไปต่อหน้าต่อตากลับ
ไม่มีท่าทางสลดหรือเสียใจ
ประเด็นนี้คุณแซนบอกว่าที่ไม่สลด
เพราะไม่คิดว่าโมจะจากแซนไปด้วยซ้ำ
จะเห็นกันแล้วก็ไม่คิดว่า
แตงโมจะไม่กลับขึ้นมาอีก
เลยค่ะกรี๊ดตะโกนเลยค่ะว่าโม่ตกน้ำ
ตะโกนไปต่อเลยค่ะว่าโมตกน้ำเรือก็รีบวกกลับไปตรงที่ที่คิดว่าบริเวณที่โมตกน้ำไม่เกินไม่ถึงสามสิบวินาทีอะค่ะแต่ว่าก็ไม่เห็นหรือว่าไม่ ไม่มีแม้กระทั่งรอร่องรอยของสิ่งมี
ชีวิตในน้ำเลยตอนนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดฉันเห็นแค่ขอให้เห็นแค่เงาของโมหรือว่าเห็นอะไร
แต่บางทีคือซันรู้สึก
ไม่โอเคแต่ฉันก็ไม่ได้แสดงออกทางสีหน้าให้

พูดไม่ค่อยเก่งรักหมดใจหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ที่รู้คือนั่นคือสิ่งที่เขาตอบ
ประโยคนี้พอต่อไปคนก็บอกอ้าวนั่นเพื่อนคุณนะ

มันไม่จำเป็นต้องรักษาอารมณ์อะไรก็ได้มั

แล้วส่วนคำถามที่ว่าหลังเกิดเหตุทำไมหายไปเลย
ซานตอบบอกว่าตาเธอเจ็บสภาพจิตใจไม่ไหว
กลับมาพักที่บ้านแล้วก็จะกลับไปช่วยหาต่อ
แต่ปรากฏว่าวันถัดมาเธอมีอาการป่วย

ยืนยันว่าไอ้ตอนที่หายไป ไม่ได้ไปหาทนายความ
อย่างที่กระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้

คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ

ส่วนประเด็นใหม่ที่ชาวเน็ตพากันจับพิรุษว่า
เอ๊ะที่ ที่แขนของแซนเนี่ยลักษณะมีรอยฟกช้ำ
บริเวณแขนซ้ายด้านในเลยข้อมือขึ้นมาเล็กน้อย
แล้วก็รวมถึงบริเวณขมับด้านซ้ายมีรอยลักษณะเป็นรอยยาว

ประเด็นนี้คุณแซนอธิบายเหมือนกันนะคะ
เธอลงทุนเช็ดหน้าให้ดูเลยว่าเธอไม่ได้แต่งหน้าปกปิดรอยแผล
รวมถึงเช็ดรอยที่แขนด้วย

แซนบอกว่าไม่รู้ว่าประเด็นนี้เอามาจากไหน
แซนกับแตงโมคือเอาจริงคนตั้งข้อสังเกตว่า
อันนี้เห็นไหมวงกลมที่ด้านซ้ายหน้าผากซ้ายอะ
สังเกตว่ามันเป็นรอยเล็บขวดหรือเปล่า
แล้วข้อมือเนี่ยเป็นรอยเล็บหรือเปล่าลักษณะเป็นช้ำอะค่ะ
ก็เลยสันนิษฐานกันว่ามันมีการทะเลาะกันบนเรือ
ถึงขั้นที่ว่ายื้อแย่งฉุดกระชากลากถูกันหรือเปล่า
ก็เลยทำให้เกิดร่องรอยบนร่างกายหลายคนที่อยู่บนเรือ
แซนบอกว่าประเด็นนี้คุณไปเอากันมาจากที่ไหน
แซนไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกับโมเลย
ไม่ได้มีเรื่องเกลียดอะไรกับโมเลยรู้จักกันมาเป็นสิบปี
แล้วก็สนิทใจกันเหมือนเดิม
เรื่องทะเลาะเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย
แต่ช่วงแรกที่คุณแซนออกมาให้ข้อมูลบอกว่า
ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงแต่ว่าก็โมเข้าไปปัสสาวะ
แซนก็ไม่อยากไปมองเขาหรอกมันไม่ได้น่ามองอะไรอย่างนั้น
คุณแซนเธอเป็นสาวเพศสอง เอออะไรอย่างนั้น